คุณผู้ชมจากเหตุการณ์ที่คุณชิสาเล่ามาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
คราวนี้อยากเตือนใจพ่อแม่
เรื่องของการขับรถขับรา
แล้วบางทีลูกมาอยู่หลังรถ
พ่อแม่มองไม่เห็นอาจจะทับได้

เพราะว่าแม่กำลังจะไปตลาด

เพราะว่าตอนแรกแม่ยังเห็นว่าลูกนั่งดูทีวีอยู่กับพ่อ
ไม่คิดว่าลูกชายวัยขวบกว่าเนี่ย

มารู้อีกทีนึงเหมือนกับชนอะไร

แม่ร้องไห้เสียใจ

แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าบ้านเลยที่โรงรถเลยนะคะ
ซึ่งตำรวจสพห้วยยอดก็ไปที่บ้าน
บ้านเลขที่ สี่ศูนย์สี่ ที่ตำบลวังคีรี

ให้กับน้องจิรพัฒน์พลพักดีอายุหนึ่งขวบครึ่ง
น้องเนี่ยถูกรถกระบะ
เป็นรถกระบะของคุณแม่ค่ะ
คุณแม่วัชราพรพลพักดีอายุ
แม่เป็นคนขับแล้วแม่ถอยรถกระบะ
ทะเบียนบ่อใบไม้ฉอชิงสามแปดสี่สองมา
ทับร่างของน้องจิรพัฒน์
ซึ่งแม่เนี่ยนะคะตอนที่เจอผู้สื่อข่าวอะโอ้โ

แล้วก็บอกว่าตอนที่แม่กำลังจะถอยกระบะ
ออกจากโรงจอดรถจะออกไปซื้อกับข้าวตอนเช้า
ได้ยินเสียงเป็นตุ๊บเสียงดังมาจากที่ท้ายรถ
เหมือนกับชนอะไรบางอย่างแม่ก็เลยรีบเลยค่ะ
ลงไปดูพอลงไปดูแม่แทบช็อกแน่
สิ่งที่ชนเนี่ยสุดท้ายคือลูกชายของคุณแม่

ยังเห็นว่าลูกชายนอนดูทีวีอยู่กับคุณพ่อ
ยังอยู่ในบ้านอยู่เลยแม่ไม่คิดว่าลูกจะวิ่งตามมา
ซึ่ง ญาติเนี่ยนะคะก็คือนายนัทพงศ์นกศรีแก้ว
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นญาติของครอบครัวนี้
บอกเลยบอกว่าน้องน่ะเป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กฉลาด
เริ่มพูดได้แล้วพูดเป็นต่อยหอยเลยค่ะ
ซึ่งเป็นเหมือนกับหัวใจเป็นศูนย์รวมของทุกคนในครอบครัว
แล้วน้องเป็นลูกคนแรกของครอบครัวนี้ด้วย
ซึ่งพอมาเกิดเหตุแบบนี้ญาติพี่น้องทุกคนก็เสียใจค่ะ
แต่หลังจากนี้เดี๋ยวตำรวจจะตรวจสอบพยานหลักฐาน
แล้วก็จะสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะครับ